วันนี้จะพาไปดูความคืบหน้าในการช่วยเหลือน้องออมสิน
เด็กหญิงในตาสีฟ้าคือใครเห็นใครก็แบบอืมคือ
น่าสงสารด้วย แล้วก็ แปลกมากทำไมน้องมีตาสีฟ้าเนี่ยนะ คะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทางทีมข่าวของเราพาน้องไปตรวจสายตา
ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ
หลังจากที่ก็มีการตรวจหูการได้ยินซึ่งก็พบว่า
คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินแล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยฟังนะคะ
น้องออมสินพร้อมด้วยนางสาวบุษกรจิมพลคุณแม่
และนางสาวทิติมาธรรมเจริญน้าสาวค่ะ
ก็เดินทางด้วยรถตู้ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่จัดไว้ให้จากบ้านพักที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็ตรวจทั้งสายตาตรวจทั้งประสาทหูนะคะ
หลังจากที่นายแพทย์พรเทพพงศ์ทวิกรผู้อำนวยการตอบรับให้น้องออมสิน
เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
ขั้นตอนในการตรวจดวงตาเนี่ยก็คือเริ่มจากวัดค่าสายตา
ตรวจความสั้นยาวของสายตาเข้าเครื่องวัดความดันลูกตา
เพื่อวัดของเหลวในตาและประเมินภาวะการเป็นต้อหิน
มีการสแกนจอประสาทตาดูต้อหินดูเส้นประสาทตาคือดูละเอียดเลยค่ะ
แพทย์ดูสัญลักษณ์ต่างๆ ให้วัดระยะของสายตาแล้วก็สแกนม่านตาด้วย
ในระหว่างการตรวจบางขั้นบางตอนน้องออมสินก็กลัวละค่ะ

มีคุณน้าคอยจับพูดคุยส่งสัญญาณภาษามือกับน้องอยู่ตลอด
หลังจากที่ใช้เวลาร่วมชั่วโมงในการตรวจนะคะ
ทางนายแพทย์พรเทพและแพทย์หญิงวิมลทิพย์และยานันต์จากสุแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญด้านตาเขแล้วก็โรคตาในเด็กก็บอกว่า
อาการของน้องออมสินเรื่องตาสีฟ้าเนี่ย
มันเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดมาจากกรรมพันธุ์นะคะ
มองเห็นโดยรวมถือว่าปกติแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับคนทั่วไปนะคะ
ผลการตรวจของน้องออมสินมีความผิดปกติของเม็ดสีในดวงตาก็เลยทำให้ตาเนี่ยสีฟ้า
สายตายาวร้อยหนึ่งนะคะมองเห็นน้อยกว่าคนปกติ
และดวงตาสามารถรับแสงได้เหมือนคนทั่วไปค่ะ
ฟังเสียงของทางคุณหมอหน่อยค่ะ
ความผิดปกติเนี่ยมันทำให้การรับภาพของเด็กนั้นยังไงก็ไม่ได้เท่ากับคนปกติ
เพราะว่าเป็นความผิดปกติของที่ตำแหน่งของสีที่ไปเลี้ยงของจอประสาทตา
ก็หมายความว่าเด็กนี้ก็ยังไงก็ต้องต่างก็ต้องมีความผิดปกติของการมองเห็นอยู่ระดับหนึ่ง
ความโชคดีของน้องอันหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าฮะก็คือว่าโรคโรคนี้ก็ของของน้องนี่ไม่ได้โจมตีที่ตามากนักนะครับ
ก็เป็นที่หูเป็นหลักนะครับเลยทำให้น้องเขาใช้ชีวิตอยู่ได้ระดับหนึ่ง
ซึ่งการรักษาตรงจอประสาทตาเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมันไม่ได้สามารถรักษาได้มากกว่านี้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตรวจเจอว่าน้องมีความผิดปกติทางด้านสายตาร่วมด้วยเช่นมีสั้นมียาวมีเอียง
การใส่แว่นอาจจะช่วยทำให้การมองเห็นที่เขามีอยู่ณขณะนี้ดีขึ้นอีกนิดหน่อยได้
หลังจากที่ตรวจดวงตาเสร็จนะคะคณะแพทย์โรงพยาบาลยังใจดีค่ะ

ก็มีแพทย์หญิงนุจรีเมฆจันฉายเป็นผู้ดูแลและตรวจให้
ก็พบว่ารูหูทุกอย่างเนี่ยปกติแต่มันมีสภาพรูหูเสื่อมค่ะ

จากนั้นก็เลยส่งตัวน้องออมสินไปสแกนสมองดูเส้นประสาท
ว่าหูเนี่ยสูญเสียการได้ยินไปมากน้อยขนาดไหน
ก่อนจะประเมินนะคะว่าต้องใส่เครื่องช่วยฟังยังไงดีนะคะ

เวลามันมีเครื่องอะไรมาเยอะแล้วไม่ชินก็จะร้องออกมาแบบนี้
คือคุณหมอเขาก็ต้องมีการแห่อุปกรณ์เข้าไปด้วย
ใช่คือน้องอาจจะตกใจด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วก็หลายคนถามมาว่าน้องสรุปคือหูมีปัญหาจริงหรือเปล่า
เพราะเห็นว่าวันที่มาออกรายการไทยรัฐนิวโชว์
ทำไมตอนที่มีคนพูดน้องก็หันไปมองตาม

ใช่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยคืออันนั้นมันเป็นลักษณะทางกายภาพนะ
เวลาน้องเห็นใครว่าคนหันไปมองใครน้องก็จะหันไปมองตาม อืม ค่ะ

ทีนี้นางสาวทิติมันน้าของน้องออมสินเนี่ยก็บอกว่าดีใจนะคะ
ที่วันนี้ได้มาโรงพยาบาลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย
ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ ซึ่งผลการตรวจออกมาเป็นยังไง
ทางครอบครัวก็พร้อมที่จะยอมรับอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงของคุณน้าหน่อยค่ะ
ดีใจค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ได้เห็นว่าเขาเป็นอะไรยังไงรักษาได้ไหม ก็คือถ้ารักษาไม่ได้เราก็ยอมรับแต่ก็ยังดีใจที่ได้ตรวจได้ได้ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ที่ดูแล ทุกอย่างเลยขอบคุณจริงๆค่ะ
เนี่ยน้องก็มีความสุขนะคะชูนิ้วสองนิ้วยิ้มหวานให้กับกล้องเลยนะคะก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือจากหลายๆภาคส่วนนะคะเพื่อ